คุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีเองก็ทำงานอย่างหนักเหมือนกันนะคะ
หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหที่มันมีดรามงดราม่า
ที่เขาโพสต์กันในโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้
นายกได้เห็นได้อ่านได้ดูบ้างหรือเปล่า นายกก็ติดต่อเออไม่ใช่ติดต่อขออภัยติดตามค่ะ ท่านว่ายังไงบ้าง
เขาก็ติดตามดูอยู่ตลอดแล้วว่าประชาชนว่ายังไงบ้าง
ทีนี้นายกไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งของน้องต่อง
อืมถ้ายังจำกันได้นะคะน้องต่องเนี่ยปั่นจักรยานใช่ไหม
ขายผักเลี้ยงครอบครัวในช่วงสถานการณ์โควิด
คือนายกเขาก็ตรวจทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วก็ไปเจอเรื่องราวของน้องต่องเข้า
นายกก็แสดงความเป็นห่วงนะคะดูว่าเออน้องตอนนี้เป็นยังไงแบบไหนบ้าง
ก็มีการสั่งการให้ลงไปช่วยเหลือแล้วด้วยนะคะ
คุณผู้ชมน่าจะจำได้นะคะนี่คือเด็กชายจาตุพันธ์ชีช้าง
หรือว่าน้องต่องวัยสิบขวบค่ะ
เป็นเด็กชายผมจุกพ่อค้าตัวน้อยที่ปั่นสามล้อพ่วงข้าง
ขนผักเต็มคันไปเร่ขายในตลาดระโนธจังหวัดสงขลา
หาเงินเลี้ยงครอบครัวที่มีทั้งคุณย่าวัยห้าสิบหกปี
ทวดวัยเก้าสิบหกปีที่ป่วยติดเตียงแล้วก็ย่าทวดวัยแปดสิบเก้าปีค่ะ
เรื่องราวชีวิตของน้องต่องเนี่ยนะถูกเคยนำเสนอผ่านสื่อมาแล้ว
แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมแล้วก็ยกย่องจากผู้คน
ในเรื่องของการที่น้องเนี่ยกระตันยูกับครอบครัว
แล้วก็สู้ชีวิตไม่ยอมแพ้
ตอนนี้น้องต่องได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้านะคะ
น้องขายผักได้น้อยลงเพราะว่าตลาดนโรธเนี่ยไม่ค่อยมีคนแล้ว
แต่น้องต่องก็ยังคงปั่นสามล้อพ่วงข้างไปขายทุกวันนะคะ

ล่าสุดนายชาตรีณถลางในอำเภอระโนดพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี
และนายวัญชัยปริญญาสิริสสจังหวัดสงขลา
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมครอบครัวน้องต่องนะคะ
แล้วก็มอบของยางชีพช่วยเหลืออย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
วัญชัยบอกว่านายกเนี่ยรู้เรื่องราวความเดือดร้อนของน้องต่องผ่านทางโซเชียล
ก็เลยเป็นห่วงแล้วก็สั่งให้หน่วยงานมาช่วยดูแลให้การช่วยเหลือ
เพราะว่าต่องถือเป็นเด็กดีสู้ชีวิต
แล้วก็ปั่นรถสามล้อขายผักท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้โดยที่ไม่เคยเรียกร้องจากใครนี่
คุณผู้ชมใครเดือดร้อนก็เอาเรื่องลงโซเชียลนะ อืม
นายกน่าจะได้เห็นนะคะให้เห็นถึงความพยายามและความตั้งใจของเรากัน
อยู่ที่ว่าเขาเลือกตอบรับอันไหนอะแหละเนาะ
ส่วนนี้คือคุณย่าของน้องต่องนะคะนางวันนี้บอกว่า
ดีใจมากมากที่นายกเป็นห่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาห้าพัน
เพราะว่าก็ยังพอมีรายได้จากที่ต่องปั่นจักรยานขายผัก
ย่าบอกว่าภูมิใจในตัวหลานคนนี้มากช่วยขายผักมาตั้งแต่อยู่ป๑
จนตอนนี้จะขึ้นปห้าอยู่แล้วตองก็ยังเป็นเด็กดีน่ารักช่วยย่าขายผักเหมือนเดิม
ครอบครัวขอขอบคุณหน่วยงานแล้วก็สื่อมวลชนที่คอยช่วยเหลือด้วยนะคะ